แล้วแน่นอนล่ะค่ะว่าหลายคนก็เฝ้ารอในการติดตามคดีนี้

โดยบุคคลที่ตกเป็นเป้าสงสัยเนี่ย
อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือไม่

จนกว่าจะถึงวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
อยากพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
ไปดูกันว่าเรื่องของการตัวละครที่เกิดขึ้น
ในคดีของน้องชมพู่นั้นเป็นใคร ยังไงบ้าง

ชำแหละตัวละครใครฆ่าน้องชมพู่ค่ะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการตายขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า มีอันวิบัติ มีอันชิบหาย ให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้อง

ปฏิเสธที่จะดื่มน้ำสาบานร่วมกับคนในครอบครัว
แต่ลั่นวาจาสาบานต่อหน้าสถูปหลวงปู่ลิ้นว่า
หากมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับการตายของน้องชมพู่
ครอบครัววิบัติมีอันฉิบหายให้ตายตกตายโหงไปกับน้องชมพู่ภายในเร็ววัน
แต่ถ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ
นี่เป็นผลพวงหลังความตายของน้องชมพู่ที่ทำให้ทั้งสองครอบครัวต้องหันหลังให้กัน
สิ้นคำสาบานลุงพลจุดธูปหนึ่งกำมือปักกลับหัวที่หน้าสถูปหลวงปู่ลิ้น
นั่นยิ่งสร้างความคลางแคลงใจในตัวลุงพลมากขึ้นเพราะตามความเชื่อการปักธูปกลับหัว
ถือว่าคำสาบานนั้นเป็นโมคะ ลุงพลยังยืนยันหนักแน่นว่า
ไม่ได้เป็นคนฆ่าหลานสาวล้านเปอร์เซ็นต์เพราะรักน้องชมพู่เหมือนลูกในไส้
เบี่ยงประเด็นไปยังนายอนามัยและนางสาวิตรีวงศรีชาพ่อแม่ของน้องชมพู่แทน
พร้อมแจงเหตุไม่ร่วมดื่มน้ำสาบานเพราะวันโดนทำยาสั่ง
เช่นเดียวกับการปักทูบกลับหัวเป็นเสมือนการแก้เคล็ดให้ของย้อนกลับไปหาคนที่ทำคุณไสยใส่
แต่ยังสร้างความสับสนให้กับคนในสังคมเป็นอย่างมาก

ต่างแสดงท่าทีมีพิรุษด้วยกันทั้งสิ้น
สดิ้งคนที่อยู่กับน้องชมพู่คนสุดท้ายอ้างว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องชมพู่นอนดู YouTube ในโน้ตบุ๊กที่แคร่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าถึง เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีส่วนตัวเองนอนเล่น TikTok ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ไม่ได้หลับตามที่กล่าวอ้างในตอนแรก
และได้ออกจากบ้านไปตามหาชมพู่ที่บ้านป้าแตนเวลา สิบนาฬิกา
ซึ่งช่วงเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
เป็นช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
ทำให้นายอนามัยและนางสาวิตรีวงศรีชาพ่อแม่น้องชมพู่
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้องกับการตายของลูกหรือไม่
หลังถูกจับจ้องจากคนในหมู่บ้านและสื่อที่เฝ้าตามข่าว
แม่น้องชมพู่ได้งัดหลักฐานยืนยันว่า
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาทีถึง สิบโมงเช้า
และระหว่างนั้นเวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
ลุงพลกับป้าแตนก็เดินทางกลับบ้าน
ส่วนแม่น้องชมพู่ได้ขี่รถจักรยานยนต์
ไปนั่งคุยกับตาชาญและยายสมควร

และเวลาสิบนาฬิกาป้าแตนได้โทรมาแจ้งว่า
น้องชมพู่หายตัวไป

และเวลาสิบนาฬิกามีพยานเห็นว่าตัวเองอยู่ที่นา
และมีพยานเห็นตัวเองอยู่ที่ถนนบ้านกกอก
เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
ด้านลุงพลอ้างว่าเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที

และกลับเข้าบ้านอาบน้ำเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที

ไปรับครูบารัฐที่วัดถ้ำผาแอก

อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ที่ออกมาจากสวนยางน่ะเวลาเก้าโมงยี่สิบสองนาทีครับ
มาดูนาฬิกาข้อมือไปถึงที่บ้านปุ๊บผมก็เลยไปอาบน้ำ

ไปที่วัดก็ในระหว่างทางก็ไม่ได้แวะที่ไหน
เรื่องเวลาก็น่าจะประมาณสิบโมงแหละผมไปถึงไปถึงวัด
เมื่อถึงวัดพระบุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาแอก
ได้ยินลุงพลบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ทั้งที่สดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ยังไม่ได้บอกใคร
ส่วนป้าแตนหลังจากกลับจากสวนยางพาราอ้างว่าอยู่บ้านตลอด
จนทราบข่าวหลานสาวหายตัวไป
แม้ทุกคนจะแจ้งไทม์ไลน์ของตัวเองอย่างละเอียด
แต่คนในหมู่บ้านกกอกก็ยังตั้งคำถาม
ถึงช่วงเวลาที่หายไปของพ่อแม่น้องชมพู่
รวมถึงตัวของลุงพลที่ถูกกดดันจากสังคม
เรื่องกลับตลปัดจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นคนที่น่าเห็นใจ

เป็นกระแสลุงพลฟีเวอร์แห่งบ้านกกอกพลิกชีวิตในทันใด
ตุลาคมนี้จะเป็นวันชี้ชะตาว่า
ลุงพลป้าแตนจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่หรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน